ศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะ
วันเสาร์ค่ะก็มีศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาให้แฟนไทยรัฐดูกันทุกสัปดาห์นะคะ
สำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐซึ่งคู่รองที่จะแข่งขันกันวันเสาร์นี้นะคะ
เป็นรุ่นใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ค่ะ
เขาว่ากันว่ามุมแดงเป็นมวยหมัดส่วนมุมน้ำเงินเป็นมวยเข่าค่ะ
ไปติดตามทัศนคติและก็รายละเอียดของมุมนี้กับคุณเอกชุมพรค่ะ
เอาละครับมวยคู่รองนี่โอ้โหพิกัดใหญ่ยักษ์เหลือเกินนะครับ
ปอนด์ครับมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนจากกราฟิก immersive ที่ขึ้นด้านข้างผมกันก่อนนะครับ
จะเห็นว่าซ้ายมือผมมุมน้ำเงินนี่จะสูงลอยกว่าเห็นชัดเจนนะครับ
ก็สูงกว่าถึงสี่เซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนครับมวยคู่นี้นะครับ
เอาละครับไปดูที่ข้อมูลที่ขวามือครับมุมแดงครับรายนี้นี่ดาวเด่นลูกเมืองเพชรเดิมนะครับ
แต่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่ใหม่เป็นอินทราชัยชห้าพยักษ์ครับ
เปลี่ยนซื่อเปลี่ยนแทร่มาไฟล์นี้ไฟล์ที่สองแล้วนะครับ
ไฟแรกหลายคนจำได้ครับก็แหมเอาไปเอาชนะเจ้ามงคลกกรรมนาศยกที่สามที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
วันนั้นโชว์ฟอร์มสวยสดงดงามมากครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าคนนี้หลายคนจำได้ว่าเคยมาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วก็หลังจากหยุดไปก็มาชกที่ภาคภูทรครับ

ก็เสมอหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็ล่าสุด
ก็มาชนะที่ไทยรัฐอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ
นั่นหมายความว่าสามฟอร์มหลังนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ
เดิมเป็นมวยของพี่กล้าลูกเมืองเพชรนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ปากช่องโคราชบ้านเกิดของเขานะครับ

รายนี้เป็นมวยบูดุดันนะครับ
หมัดศอกรุนแรงมากๆนะครับ

รายนี้นี่สิบเก้าปีจากสุรินทร์นะครับ

สุรินทร์หลังจากนั้นก็มาอยู่กับเสียปุ๋ยที่ปอทะเลบางเสร่
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยย้ายมาอยู่กับพี่บาสสมรักคำสิงห์ที่นวมินทร์เก้าสิบห้าแล้วนะครับ
รายนี้นี่ไฟล์ล่าสุด
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เข้ามาในกรุงเทพ
แต่ว่าไฟล์ล่าสุดมาโชว์ฟอร์มไว้ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเอาชนะแสงนภาซึ่งเป็นมวยของพี่ตู่ทอแสงเทียนน้อยไปอย่างสวยสดงดงามนะครับ
สายเลือดดีนะครับทางด้านของโพไซเล็กก็เป็นลูกชายแท้ๆของโพไซฮอพัฒนชัย
ซึ่งเป็นแชมป์ หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ของราชดำเนินนะครับรายนี้
รายนี้นี่เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าฝีมือจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับ
มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ จากโคราช
เจอกับมวยจากสุรินทร์ครับก็เป็นดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานนะครับ
มวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครไปฟังกันครับ
แดงครับไอ้ดาวเด่นลูกเมืองเพชรเก่า หรือมาเปลี่ยนอินทราชัยชห้าพยัคฆ์
เป็นมวยทรหดเตะต่อยศอกรุนแรง
ครั้งหลังมาโชว์ฟอร์มไว้ชนะน็อกมงคลหรือไฟพิฆาตในยกที่สาม
ครับ วันนี้มาเจอมาเจอกับโพไซเล็กครับปออ่าวทะเลบางสะเลหรือเปลี่ยนเป็นสอคำสิงห์
ครับเป็นมวยสูงยาวเตะเข่ารุนแรง
มวยคู่นี้ต้นๆอยู่ที่ดาวเด่นลุ้นเลยสามยก
ดูมองไปที่โพไซเล็กครับครับ โอ้โหหลายคนทราบดีนะครับว่า
เสน่ห์ของมวยยักษ์นี่แหมเตะกันทีนี่เสียงดังถึงหน้าปากซอยนะครับ
ก็คู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ต้นๆผมแนะนำให้ดูไปที่อินทราชัย
หรือว่าดาวเด่นก่อนหมัดศอกรุนแรงนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันครับ
ถ้ากดไม่ร่วงไม่หล่น หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า ดูเข่าอาชีพ
ดูเขาไปปลายเป็นหนังชีวิตของโพไซเล็กสอคำสิงครับ
มวยคู่นี้หมัดแลกเข่าใครอยู่ไกลไปติดตามพร้อมกันเสาร์นี้นะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐครับชกเป็นคู่รองของรายการ
อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ